ที่เรื่องของการเมืองกันหน่อย
จนถึงวันนี้แล้วถึงแม้ว่าก้าวกลายจะได้เสียงข้างมาก

แต่ว่าอุปสรรคเยอะเหลือเกินเยอะเหลือ
มีคนไปร้องให้ตรวจสอบคดีต่าง

ทั้งเรื่องของการที่มีคนจับจ้องไป
ว่าคุณพิธาจะฟันฝ่าอุปสรรค
จนนำไปสู่วันที่โหวตได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
อุปสรรคอะไรรอการพิสูจน์อยู่
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ชัยชนะของพักเก้าไกลในการเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคม

ไม่ใช่แลนด์สไลด์แต่เป็นล็อกถล่ม
ทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่น้อยในการจัดตั้งรัฐบาล
แม้จะรวบรวมเสียงได้เพียงพอถึงสามร้อยสิบสามเสียง
แต่ความสำเร็จยังห่างไกลกับคำว่าความจริงอยู่ไม่น้อย

ก็ยังไม่สามารถซื้อใจสอสอต่างพักและสมาชิกวุฒิสภากลุ่มใหญ่ได้
กรณีการถือหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกคนที่สามสิบ

ซึ่งถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองครอบงำพัก
ก็ยังเป็นปัญหาที่รอการวินิจฉัยจากกรกต.
ขณะที่ตำแหน่งประธานรัฐสภา
ก็เป็นอีกปัจจัยที่เพิ่มรอยร้ามระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทย
เหตุที่ทั้งสองพักต่างก็ต้องการตำแหน่งนี้
ในฐานะประมุกฝ่ายนิติบัญญัติ
ดำรงตำแหน่งในองค์กรสำคัญต่าง
ยังไงเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเนี่ยมัน
เป็นตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็อยากจะรักษาประเพณีที่เคยทำกันมานะครับ
ซึ่งในอดีตเนี่ยถ้าไม่นับตอนปีหกสอง ซึ่งปีหกสองเนี่ยเสียงมันปริ่มน้ำกัน
มันก็เลยอาจจะมีการต่อรองอะไรกันแต่ว่า ถ้าเราไปดูในอดีต
เราจะพบว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับที่หนึ่ง
ก็จะ ขอตำแหน่งในเรื่องของประธานสภาเนี่ยมาโดยตลอด
นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับพรรคก้าวไกลก็ยืนยันนะครับว่าตำแหน่งประธานสภาก็คงเป็นตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับคงต้องขอไว้เองนะครับ
อีกหนึ่งปัญหาก็คือแฟนคลับหรือว่าชาวด้อมส้มที่ใช้โซเชียลกดดันให้ทำตามสัญญา
ก็เป็นเหมือนระเบิดเวลาลูกใหม่
เพราะหากมีเรื่องอะไรที่ทำให้คนกลุ่มนี้ขัดใจขึ้นมา
ผลให้เกิดความเชื่อมั่นที่มีต่อพักสั่นครอนได้สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคก้าวแรกที่จะพิสูจน์ได้ว่า
พรรคก้าวไกลจะได้ไปต่อในด่านต่อไปหรือไม่ หรือพร้อมรับสภาพเพื่อรักษาจุดยืนในฐานะพรรคฝ่ายค้านในอนาคต
ข่าวไทยมรัฐทีวี รายงาน